โซเชียลเขามีกระแสต่อต้านกันมาต่อเนื่อง
ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นนะคะ

วันนี้ไทยรัฐทีวีพาไปย้อนดูกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ว่ามีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น

เคยเกิดขึ้นมาแล้วบ้างในโลกโซเชียลนะคะ
ไปดูเหตุการณ์แรกนะคะก็
แน่นอนเรื่องของที่นายยลดาจำปาศรีสาวประเภทสอง
ที่ไม่พอใจสุนัขพันธิวาว่าชื่อเดหลี
แล้วก็เกิดบันดาลโทษะนะคะ
โยนลงมาจากอาคารที่พักสูงห้าชั้น
สุนัขก็ตายนะคะกระแทกหลังคา
ล่าสุดก็คือถูกสารแขวงพระนครเหนือ
ถนนรัชดาพิเศษตัดสินว่ากระทำความผิดจริง
ตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว
และสวัสดิภาพสัตว์พุทธศักราชปี สองพันห้า
เป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทค่ะ

แต่ว่านายโยลดานั้นให้การรับสารภาพ

เหลือเป็นคงจำคุกสองเดือนไม่รอลงอาญานะคะ
ซึ่งกรณีนี้เป็นกระแสวิภาควิจารณ์ที่ค่อนข้างรุนแรง
เพราะว่าหลายคนชื่นชอบการเลี้ยสุนัขชีวาว่า
เขาตัวเล็กเขาน่ารักหลายคนก็เลี้ยงเหมือนลูกอะนะคะ
เห็นแบบนี้ก็ทำใจกันไม่ได้

เหตุการณ์นี้ไม่ได้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกค่ะ

ป้องกันการทารุณกรรมและสวัสดิภาพสัตว์นะคะ
ย้อนไปปีที่แล้วช่วงประมาณสักกรกฎาคม
ออนไลน์เนี่ยพากันประนามการกระทำของผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง
ที่กำลังบาดเจ็บไปฆ่ากินค่ะ
โดยหลังจากที่เจ้าโจโก้หลุดออกไปแถวฟาร์มเป็ด
แล้วก็ไปกัดเป็ดไก่ชาวบ้านตายไปหลายสิบตัว
เจ้าของเป็ดเนี่ยเขาก็เลยเอาปืนลมยิงขู่แล้วเอามีดฟันปากด้วยความบันดาลโทษะนะคะ
จากนั้นเจ้าของสุนัขและเจ้าของเป็ดก็มาเคลียร์กัน
เคลียร์กันลงตัวแล้วก็คือต่างฝ่ายไม่เอาเรื่องกัน
แต่ปรากฏว่าค่ะระหว่างที่เจ้าโจโก้เนี่ยรอเจ้าของมารับ
ถูกผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งจับไปฆ่ากิน
พร้อมกับเป็ดไก่อีกหลายตัวที่ถูกสุนัขกัดตายไปแล้ว
เจ้าของสุนัขต้องรีบแจ้งความที่สถานีตำรวจ
ก็กล่าวหานะคะว่าผู้ใหญ่คนดังกล่าวและพักพวกเนี่ย
ปฏิบัติหน้าที่มิชอบทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ทารุณกรรมสัตว์ด้วย
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้กลุ่มคนรักสุนัขเนี่ยพากันร่วมประนามการกระทำของผู้ใหญ่บ้านพร้อมพวก
มีการตั้งคำถามบอกว่าพวกคุณมีสิทธิ์อะไรถึงทำแบบนี้ได้ทั้งๆที่ไม่ใช่ผู้เสียหายค่ะ
พร้อมกับเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งดำเนินการกับเรื่องดังกล่าวด้วยนะคะ
ส่วนล่าสุดเลยค่ะเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสองวันที่แล้วนี้เองสามสิบมกราคมที่ผ่านมา
โลกโซเชียลมีการแชร์ภาพแล้วก็คลิปวีดีโอของคนใจร้ายนะคะ
ขับรถทับสุนัขที่นอนอยู่บนพื้นถนน แล้วก็ตั้งคำถามคลิปนี้ว่า
แบบนี้ยังเรียกว่าคนไหมสงสารเปี๊ยกก็คือเปี๊ยกก็คือเจ้าสุนัขที่นอนอยู่เนี่ยนะคะ
ภาพเนี่ยระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณบ่ายโมงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
แม้ว่าจะเห็นไม่ชัดนะคะว่าคนขับรถสังเกตเห็นสุนัขก่อนขึ้นรถหรือเปล่า
แต่ชาวเน็ตก็มองว่าเวลาขับรถทับหรือชนอะไรเนี่ยเราน่าจะรู้สึก
น่าจะลงมาดูหน่อยไหม เออน่าจะลงมาดูหรือเปล่าว่าเอ๊ะชนอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าแน่นอนพื้นไม่เรียบแบบนี้ต้องรู้สึกอยู่แล้ว
แต่ปรากฏว่านอกจากจะไม่หยุดลงมาดูแล้ว มีการจงใจทับซ้ำอีกรอบด้วยนะคะ
จากในคลิปเนี่ยเห็นเลยว่าทับซ้ำด้วยก็หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่า
โอ้โหทำด้วยอะไรในจิตใจถึงได้ใจร้ายกับสัตว์ขนาดนี้
แล้วก็สนับสนุนค่ะให้มีการแจ้งความดำเนินคดีบุคคลในคลิปให้ถึงที่สุดด้วย
เขาก็บอกว่าเขานี่แหละเป็นเจ้าของสุนัขตัวนี้เอง
โดยนำไปเลี้ยงที่บ้านญาติอยู่ใกล้กับวัดพญาปราบที่จังหวัดสมุทรปราการ
โดยตอนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าของไม่ได้อยู่บ้านนะคะ
แต่ปรากฏว่ามาดูกล้องวงจรปิดเห็นว่าชายคนนี้เนี่ยขับรถเข้ามาจอดรถที่ลานวัดตามปกติ
สักพักหนึ่งก็เดินกลับมาแล้วก็ถอยรถออกไป
ก็ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นในโลกโซเชียลนะคะ
ญาตไม่ ไม่เปิดเผยคลิป เพราะว่าก็ถือว่าสะเทือนใจคนรักสัตว์อยู่เหมือนกันนะคะ
ก็คือเล่าเรียงเหตุการณ์ก็คือว่าขับรถมาจอดเสร็จแล้ว
ก็บอกด้วยนะคะว่าไม่เคยมีปากเสียงไม่เคยมีเรื่องอะไรกับคนนี้เลย
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงทำแบบนี้
ซึ่งนายธนัทก็กล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า
ที่เอาคลิปนี้มาลงในโลกออนไลน์
ก็อยากที่จะให้เป็นอุทาหรณ์กับคนขับรถรายอื่น

ทำยังไงก็คงเรียกชีวิตคืนกลับมาไม่ได้
แต่อยากนะคะขอความร่วมมือ
อยากที่จะให้ทุกคนระมัดระวังกันหน่อย
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราทำให้สุนัขบาดเจ็บ

แล้วก็มีใจเมตตาลงมาช่วยเหลือบ้าง
อย่างน้อยลงมาดูสักนิดนึงว่าเขาเป็นอะไรมากหรือเปล่า

เพราะว่าสุนัขก็ถือเป็นชีวิตเหมือนกัน
ซึ่งพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรม

มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมานะคะ

แต่หลังจากที่มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้แล้ว
ก็ยังคงมีกรณีการทารุณกรรมสัตว์เกิดขึ้น
อย่างที่ได้นำมารวบรวมให้คุณผู้ชมดูกัน
ใช่ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพ

ไม่อยากให้เห็นภาพขณะที่รถกำลังไปทับสุนัขนะ
ก็เลยหยุดภาพเอาไว้แค่ตรงนั้นก่อนนะคะ